จากนี้เป็นเรื่องระหว่างเพื่อนบ้าน

คือมันมี เรื่องอะไรอะพี่เรื่องอะไร

ขยะ สัตว์ เลี้ยง สัตว์ เลี้ยง ขี้หมาขี้แมวเออขี้หมาขี้แมวอะ
บ้านหนึ่งกำลังก่อสร้าง
บ้านหนึ่งคงจะเลี้ยงแมวน่ะ
บ้านนี้สงสัยว่าไอ้ขี้แมวกับทราย

ด้วยความเห็นแก่ตัวของบ้านตรงข้าม ด้วยความเห็นแก่ตัวของบ้านตรงข้าม คุณ
ดูนะคะ แอบเอาทรายเรานี่แหละที่เหลือจากการก่อสร้างอะ
ค่ะ มาให้แมวตัวเองอึ ซึ่งเราไม่เคยมาตรวจสอบเลยข้างบ้านเรา
ว่าทำไมมันเหม็นจัง อันนี้คือเราเอาน้ำมาฉีดแล้วนะทุกคน โอ้ ก็อาจ โอ้ย
จะเอาของคุณไปก็เลยเอาของคุณมาคืนแต่มี ของแถม ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เนี่ยคือบ้านนั้นเขาก่อสร้างอยู่เอา ทรายบ้านเขาไปทรายที่เหลือปุ๊บ ไป ไปให้แมวมันเออเออเสร็จแล้วแมวมันก็กบกบเจ้าของก็เอาอี แต่มี ขี้แมวมาด้วยเออทรายที่เหลือ เขา อ่า

เขาคิดว่าแบบนั้นต้องพูดว่าเขาคิดว่าแบบนั้น
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เจ้าของบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย
หลังนี้โอ้โหแล้วเพิ่งทราบจะอยู่กันยังไงวะเนี่ย
แล้วก็ข้อความบอกว่าเพื่อนบ้านไม่ใช่เซฟโซน
เพื่อนบ้านสุดแสบเพื่อนบ้านสุดแปลก
บรรยายในคลิปบอกว่าบ้านของเธอกำลังก่อสร้างได้กลิ่นเหม็น
มาจากข้างบ้านก็ไปสำรวจไปเจอกองขี้แมวครับ
กระจัดกระจายอยู่คาดว่าเป็นขี้แมวที่เพื่อนบ้านเนี่ย
มาทิ้งแล้วยังมีทรายที่เหลือจากการก่อสร้างบ้านหล่นอยู่ด้วย
บอกว่าจากเดิมบริเวณนี้ไม่มีทราย
เชื่อว่าเพื่อนบ้านจะนำทรายจากบ้านเธอนี่แหละ
จากบ้านเธอนี่แหละนะเธอมีไฟเหลือนี่
ฉันก็ไปให้แมวอึแล้วฉันก็เอามาโยนทิ้งไว้คืนให้เธอนี่ไง

ตอนแรกแค่กำลังจะ ถามว่า อ้าวถ้าเกิดทราย มันอยู่บ้านเขาตรงนี้อยู่แล้ว บ้าน เราเนี่ย ยังทำ ไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จ
คิดว่าแมวจากบ้านเพื่อนบ้านมันมาอึแล้วมันก็ไปบ้างเหรอ

เขาก็เลยถามชาวเน็ตว่าแล้วฉันจะทำอย่างไร
งานนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็ถามบอกว่า
แม่ รู้ได้ ยังไงว่าเป็น เพื่อนบ้านมาทิ้ง ก็จะมีฉาบ มี ปูนมีอะไรอย่างเงี้ย ให้ครูก
คุยกันดีดีกว่าเจ้าของคลิปก็เลยทำคลิปตอบกลับ
ตอบกลับบอกว่าที่มั่นใจเพราะที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ล้อมรอบไป ด้วยน้ำเป็นยังไงล้อมรอบ ไปด้วยน้ำ ถ้าเกลียดกันเอา ไข่ปลาดีกว่า
แล้วก็ไม่มีทราย รวมทั้งยังมีแมวที่อยู่ที่บ้านเธอเนี่ย
วิ่งจู๊ดกลับไปบ้านหลังนู้น
นี่แหละเขานี่ครับนี่ครับ แมวที่ว่าวิ่งจู๊ดไปบ้านหลังนู้น
โอ้โห ยังไง ก็เป็น เพื่อนบ้าน กันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ครับน้องก็เลยไม่มีที่ ไปค่ะ อืม
บ้านเพิ่งสร้างน่าจะต้องอยู่กัน อีกนาน ดูไว้นะคะ ถ้าล
หรืออยู่กันตลอดไปครับ